ดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

นำหมายค้นไปตรวจค้นอาคารที่เป็นตึกแถวสามชั้นแถวโชคชัยสี่ซอย
คือปิดเงียบนะปิดแบบแน่นหนา
มีกระถงกระถางต้นไม้บังหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
แต่ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าขอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อยเถอะ
เพราะว่าเหมือนกับจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่คงจะพิการหรือว่าป่วยหรืออะไรสักอย่าง

ผู้ชายเนี่ยเขาก็จะยื่นมือออกมา แถวประตูหน้าบ้าน
เหมือนกับพยายามจะขอความช่วยเหลือหรือว่าเรียกให้ใครเข้าไปช่วยหรือเปล่า
พอได้รับแจ้งนะครับทางคุณปวีนาหงษกุล
แล้วก็ตำรวจสนโชคชัยก็เลยไปตรวจสอบ
พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ทีแรกก็จะไม่ให้เข้าต้องแสดงหมายสารเป็นหมายค้น
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบก็พบผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี
ในสภาพก็ลักษณะเหมือนแบบพิการเดินไม่ได้ต้องคลานอะข้างในบ้านก็ค่อนข้างที่จะแบบ
รกรุงรังสกปรกหน่อยนะครับ ก็เลยเอาตัวไป
พาไปโรงพยาบาลเพื่อจะตรวจสอบอาการ
จะได้รักษากันต่อก็ช่วยเหลือกันออกมา
แม่ของผู้ชายคนนี้บอกว่าเธอไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวลูก
แต่ลูกเธอเนี่ยเคยถูกรถชน
ตอนวิ่งเล่นหน้าบ้านตั้งแต่เป็นเด็ก
แล้วก็ทีนี้ก็พิการทางสมองเดินไม่ได้ไว้ไม่ได้

ด้วยการสามีก็ตาย ไปเก็บของเก่า
เพื่อจะหารายได้ เห็นถุงพลาสติกไหมฮะ
แขวนไว้หน้าบ้านเนี่ยเวลาที่ได้อะไรมา
เอาข้าวมาให้ลูกในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย
ก็เอามาแขวนไว้หน้าบ้าน แล้วลูกก็จะคลานจากในบ้าน
แล้วก็มาหยิบถุงพลาสติก อ๋อบางทีที่คนเขาเห็นเอามือยื่นออกมา
ถูกต้องไม่ได้ว่าร้องขอความช่วยเหลืออะไร
หยิบของอาหาร หยิบของหยิบอาหาร
บางทีเห็นคนก็ยื่นมือออกมาเหมือนกับเล่นด้วย
เพราะว่าเขาก็พิการทางสมองด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้คือสิ่งที่แม่เขาเล่าให้ฟังค่ะนะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยแต่ก็เป็นสามสิบสี่สิบปีแล้วอะ
ถ้าพาลูกไปรักษาตั้งแต่เด็กเนี่ยตั้งแต่นานมาแล้วเนี่ย
อาการอาจจะไม่หนักแบบนี้ก็ได้นะ
ก็มีคำถามตามมาว่าอ้าวแล้วอย่างนี้
แม่เนี่ยจะเข้าข่ายข้อหากักขังหน่วงเหนียวไหม ค่ะ
แม้จะเป็นแม่เป็นลูกกันแต่ถือว่า
คุณกักขังหน่วงเหนียวลูกไม่ให้ได้รับสิทธิ์
ในการรักษาพยาบาลหรือว่าการที่ควรจะมีชีวิตอยู่ที่ดีกว่านี้หรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ พร้อมด้วยทางพันตำรวจโทประทวนแมลงทัพสารวัตรสอบสวนสนโชคชัย
แล้วก็นางสาวดารุณีมนัสวานิช ผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือสังคม
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เดินทางไปเยี่ยมอาการของชายวัยสี่สิบปี
ที่มีการป่วยทางสมองแล้วก็เนี่ยฮะ ขาก็ลักษณะเดินไม่ได้นะครับต้องคลานเอาแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ถูกนำตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
นะครับ นางปวีนาบอกว่าเบื้องต้นจากการพูดคุยกับตำรวจสนโชคชัยเจ้าของท้องที่
ยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เป็นแม่ เกี่ยวกับเรื่องการกักขังหน่วงเหนียวนะครับ
โดยจะประสานไปยังสำนักงานเขตลาดพร้าว
เพื่อให้มาทำความสะอาดตึกแถวที่สองแม่ลูกนี้อยู่อาศัยด้วย
คาดว่าจะใช้เวลาในการทำความสะอาดบ้านเรือนที่อยู่เนี่ย

ได้ประสานกับทางผู้ในการเขตแล้วนะคะ
เพื่อที่จะ ทำความสะอาด นะคะมีขยะขยะเยอะมากนะ
ก็ต้องไปกลับไปทำความสะอาดกับเขต
ประมาณเจ็ดวันนะคะที่จะต้องเอาขยะออกมา
ขณะที่นายแพทย์ชวลิตล่าคำมีหัวหน้าศูนย์อายุรกรรม
ผู้ป่วยผู้ชายคนนี้แล้วเบื้องต้นพบว่า
ระบบการทำงานโดยรวมปกติดีผู้ป่วยรู้สึกตัว
แต่ไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้
ไม่มีร่องรอยบาดแผลตามตัวนะครับ
สามารถขยับแขนขาได้ตามปกติแต่ว่าเดินไม่ได้
ก็เลยทำการชำระร้างร่างกายอาบน้ำตัดผม
ผู้ป่วยก็สามารถกินอาหารเองได้
จากการซักประวัติจากแม่ทำให้ทราบว่าผู้ป่วย
เคยมีอาการชักรุนแรงกระทั่งล้มป่วยหนัก
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาต่อเนื่อง
จึงส่งผลต่อสมองทำให้เกิดปัญหาแล้วก็เดินไม่ได้
ซึ่งผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลรักษาสุขภาพระยะยาว
ภายใต้การดูแลของแพทย์
แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับแพทย์ตลอดนะฮะ
โดยจะเริ่มจากการฟื้นฟูสภาพกล้ามเนื้อให้ก่อน
แล้วก็ดูแลเรื่องการให้อาหารด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วก็จะไปรักษาอาการทางสมอง
คือข้อมูลเมื่อวานเนี่ยแม่บอกว่าลูกเคยถูกรถชน
แต่อาจจะเป็นการบอกตำรวจเบื้องต้นยังไงหรือเปล่า
เอาเป็นว่าตอนนี้แพทย์บอกว่าคุยเรียบร้อยแล้ว
เขาเคยชักบ่อยชักรุนแรงจนมีอาการพิการทางสมองนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทประทวนบอกถึงเรื่องของคดีนะครับ
เนื่องจากแม่ของผู้ป่วยไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำผิด
ไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นลูกให้อยู่แต่ในบ้าน
เพียงแต่เป็นการเลี้ยงดูตามสภาพความเป็นอยู่
เพราะว่าผู้เป็นแม่ต้องเลี้ยงดูลูกชายเพียงคนเดียว

แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกันกับผู้ป่วยคอยนำอาหารมาให้
แต่ก็ต้องออกจากบ้านเพื่อไปหารายได้
ก็เลยเป็นวิธีการอย่างที่ท่านทราบ

จังหวะเจ้าหน้าที่ไปอาจจะมีการโยกขึ้นมาเพื่อเปิดพูดคุยอะไรกันด้วยนะครับ
นางสาวดรุณีกล่าวถึงการให้ความช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าจะประสานความร่วมมือไปยังพม.
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แล้วก็ให้ประเมินความพิการของผู้ชายที่เป็นผู้ป่วย

แล้วจะได้ยื่นเรื่องขอรับสิทธิ์บัตรคนพิการ
จะได้เอาไปใช้เป็นสวัสดิการในด้านต่าง
จะมีเจ้าหน้าที่จิตอาสามาคอยติดตามดูแลให้
ส่วนผู้เป็นแม่นะครับเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบสภาพจิตใจด้วยนะฮะ
เพื่อสอบถามเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็จะช่วยเหลือกันไป

อาชีพส่งเสริมด้านอาชีพอะไรพวกนี้ ค่ะ
คือแม่ก็เล่าในมุมแม่ว่าแม่ก็เลี้ยงดูตามอัตภาพเท่าที่ดูได้

แต่ก็คนก็เป็นห่วงไงว่าถ้าเกิดส่งโรงพยาบาลก็อาจจะอาการดีขึ้น